รถจักรยานยนต์ใหม่ๆเนื้อ มันหอมมันหอมนะ ค่ะ เออ
ใครก็อยากมาอยู่ใกล้ครับ

โอ้โห เลื้อยมาเชียว

รสใหม่เนื้อมันจะหอมหน่อย
ไส้เดือนแปลกใช่ไหม บ้างู

ป้ายแดงก็เอาป้ายเดียวก็เอาขอโทษครับคุณผู้ชม
ใหม่ถึงขนาดที่ป้ายแดงก็ยังไม่พร้อม

คือรถเนี่ยมันจะมีรหัส มีรหัสรถของแต่ละคันแต่ละคันเอารหัสไหม
เอาอะเอาเอาเลขอะไรครับพี่
เขาบอกศูนย์หกเก้า ครับ เลขรหัสรถศูนย์หกเก้านี่แหละฮะแม่รถใหม่เนื้อหอมหอม
นี่จริงๆข่าวนี้ต้องเป็นของดอมนะเนี่ยเรื่อง กล้วยแปลกพี่เบิร์ต คือกล้วยเนี้ยค่ะเป็นต้นกล้วยตายเหลือแต่ตอแต่ขอ ทำไมอะอ๋อ

จริงคุณผู้ชมเหลือเหลือแค่

สำคัญมันก็ดูสมบูรณ์นะมันเหมือนกับต้นกล้วยต้นอื่นที่แบบ
ข้อความว่ายายไปจุดทูปขอหวยจากต้นกล้วยที่ตัดทิ้งแต่ออกปลี
เฉยดูที่ทูปของยายดีๆนะคะอะดูคุณผู้ชมเห็นอะไรบ้างนี่
ชาวเน็ตไปสอบถามนะคุณยายคุณยายคุณยายได้เลขเด็ดอะไรบ้าง
จ๊ะยายอ่าแล้วก็มีคนมาตอบให้นี่นี่บอกว่าอะไรนะยายเห็นเลขแปดเก้าแล้ว ครับ
ก็บอกให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ลองดูแล้วกันลองไป
เสี่ยงดวงแล้วยังไม่ลืมบอกเคล็ดลับด้วยนะอย่าลืมนะหกกับเก้า
มันคือตัวเดียวกัน เออเอาหกกับเก้าคือตัว มันขึ้นอยู่กับสายตาคุณ
เดียวกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อมาแบบออกลงท้ายด้วยหกแล้ว
ซื้อมาลงท้ายด้วยเก้าก็ไม่ได้ถูก นะคะ ไม่ได้ โอ้แล้วถ่ายดึกๆมีควัน
หน่อยนะน่ากลัวดูขลังอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยพวงมาลัยแบบแห้งๆหน่อยหลอนๆพอ

ดูต้นโพออาถรรพ์เรื่องนี้ต้องเสียงต่ำมาเลย

โถ่เอ้ยนี่เป็นบริเวณศาลเจ้าแม่เกล็ดแก้วครับ
โคนต้นโพอาถรรพ์วัดกลางถนน

มีนักเสี่ยงโชคแวะไปกันเยอะเลย
แต่ส่วนใหญ่ก็จะมาตอนกลางวันกลางวันนะไปตอนกลางคืนอาจจะน่ากลัวหน่อย
ไปขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่เกล็ดแก้วกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็เอาเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนด้วย
เดี๋ยวจะเจอลุงคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะลุงคนนี้ครับนี่ล้วงแล้วพี่เบิร์ตฮะ

ได้เลขมาสามเลขครับเดี๋ยวดูหน่อยได้ลุงลุงได้เลขอะไรนี่
คงไม่ต้องบอกนะมีขีดเส้นใต้ให้ด้วย

หนุ่มน้อยคนนี้นี่โอ้น้องอ้วนคนนี้
ล้วงไปเหมือนกันอาสาล้วงเองหยิบให้ผู้ปกครองมาดูกัน
ไหนดูสิน้องหยิบเลขอะไรโอ๊ย

เออมีอนาคตดีแน่นอนครับน้องคนนี้
ขอให้สมหวังนะน้องนะ ครับ น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ
ไปต่อกันที่วัดหนองทองครับที่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ชาวบ้านเข้ามาจากทั่วสารทิศเลยนี่

กุมารเพชรพลอยฮะนี่คือกุมารเพชรพลอย
ซึ่งพระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโรหรือว่าพระอาจารย์หมู
ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยสั่งให้ช่างปั้นเลยนะครับ
ให้ช่างปั้นเอาไปไว้ในถ้ำนาคาราชเศรษฐี

เกิดจากความฝันของพระอาจารย์หมูนั่นแหละ

ล้วงหายในไข่ ล้วงไข่ในหายไม่แก้วะ เออไม่แก้ให้เลย
เพื่อจะเอาตัวเลขนะครับไปเสี่ยงดวงกันในงวดนี้
นี่ครับเลขที่ล้วงขึ้นมาได้ฮะ

เดี๋ยวพาไปดูหน่อยค่ะเจ๊ฟองเบียร์ดูหน่อยซิ
ว่างวดนี้มีเลขอะไรมาฝากกันบ้างค่ะ
ให้ ตัวเด่นแล้วนะแม่จะให้ตัวเด่นแล้วนะคะครับ
เพราะว่าต้องบอกหนึ่งตุลานี้
จะปล่อยจะให้ตัวเด่นแล้วนะแม่จะให้ตัวเด่นแล้วนะคะ
เพราะว่าต้องบอกตรงๆเลยนะคะว่ารัฐบาลเราเนี่ย
เนาะเลขที่หนูชอบเนี่ยคือ ห้างว่าติดแล้วนะ
อะงวดนี้นะคะแม่

ดค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะถูกต้อง

ให้กับคอตัวเลขได้เก็บสถิติค่ะ

เลขเด็ดเม็ดเดียวแบบสองตัว

เป็นเลขอะไรเอาดูเอาเองค่ะ
เห็นไหมคะรีบจดกันเลยนะคะ